ทีนี้มาดูเรื่องนี้เรื่องใกล้ตัวมากคุณผู้ชมต้องเตือนภัยกันนะคะ
สมุทรปราการสาวโรงงานวัยสามสิบแปดปีขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานปรากฏว่า

มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบพอได้จังหวะปุ๊บกระชากเลย
คุณผู้ชมสร้อยก็ขาดตัวเองก็เจ็บตัวค่ะ
ดื้อเลยอะ เหมือนเขาขี่ประกบมาสักพักหนึ่งนะ

เนี่ยโอ้โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
แล้วสุดท้ายสาวโรงงานเนี่ยโอ้โหดีนะหัวไม่ฟาดพื้น

ตอนนี้เนี่ยสร้อยคอทองคำถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ก็อย่าใส่เลยนะคะ

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้จุดเกิดเหตุก็คือถนนในซอยไทยประกันสามทับเก้าตำบลบางเสาธง
อำเภอบางเสาธงของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะผู้เสียหายชื่อว่าคุณสุพรรษาขันธวุฒิ
คุณสุพรรษาเล่าบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุสักประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ขี่รถออกมาจากหอพักจะไปทำงานที่ซอยไทยประกันห้าสิบ
ก็ไม่ไกลกันนะคะขี่มาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็ถูกคนร้ายขี่ตามหลังประกบมา
แล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์
พร้อมกับพระเลี่ยมทองเนี่ยราคาสักประมาณร่วมสองหมื่นบาท
กระชากไปเลยค่ะแต่มันขาดนี่

อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนของที่มีพระเลี่ยมทองด้วยเนี่ยนะคะคนร้ายได้ไปค่ะ แล้วเธอ
ก็เจ็บตัวด้วยนะคะเพราะว่าเห็นไหมเมื่อสักครู่คลิปอะค่ะล้มปุ๊บร่างไปกระแทกพื้นฟังเจ้าตัวเล่าหน่อยค่ะ
พอลงสะพานมาเขาตีคู่มา
ก็เอกใจแล้วรู้สึกผิดปกติแต่ไม่คิดว่าจะเป็นคนร้าย
คิดว่าจะเป็นคนรู้จักแล้วมาแกล้งแซว

ก็เลยเร่งคันเร่งมา
แล้วทำไมก็ยังก็ยังบี้บี้ไม่เลิก

ชะลอปุ๊บเขาก็กระชากสร้อยเลย

พวกนี้มันจ้องมาแล้วปุ้ยมันล็อกเป้ามาแล้ว

เพราะว่าตีประกบคู่กันมาแบบนี้ค่ะ

ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบางสาวทง
แล้วก็อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้าย

นี่ถือว่าเป็นภัยสังคมอย่าประมาทหรือว่าชะล่าใจ
เพราะอาจจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ได้
ทีนี้คุณผู้ชมตรงนี้เราไปถามชาวบ้านด้วยนะคะ ครับ

แต่กลางคืนเปรียวมากพี่เบิร์ตนี่ค่ะ
คุณป้าสกุลชาปัญญานะคะเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเอาไฟส่องสว่างมาติด
เพราะกลางคืนเนี่ยเปลี่ยวมากมืดมากนะคะ
แล้วมันเสี่ยงไงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ แปลกนะ
ประเทศไทยเรามีเสาไฟตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ค่ะลงงบไปเยอะนะตุดแบบนี้ที่จะเปรียวดันไม่มี
นี่ไง ป้าสกุลบอกว่า
เนื่องจากหลอดไฟขาดมานานแล้ว
ไฟขาดมีหลอดไฟแต่หลอดไฟขาด
อย่างนั้นก็เชื่อเบิร์ตนะ
มีทองเก็บไว้บ้านงานบุญงานอะไรใส่สักที
แล้วก็เอาเก็บไว้บ้านเหมือนเดิมยุคนี้